เผื่อว่าตำรวจจับจะได้ไม่มาถึง

ชูวิทย์ตีแสกหน้า
บริเวณนี้ ในสมัย ห้าสิบ ปีก่อน เขาเรียกว่า วงเวียนโอเดียน ตามภาพที่เห็นนี่นะครับมีน้ำพุ ปัจจุบันคือซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ
หกรอบพระชนพรรษา
ตึกข้างหน้าผมจะดูในรูปนี้จะเห็นนะเปรียบเทียบกันนะฮะ
ก็คือตึกที่เป็นโรงหนังโอเดียน
บริเวณนี้เป็นประตูทางเข้าสู่ถนนเยาวราช
นี่คือสภาพของตึกตรงหน้าผมนี่แหละครับ
ก็คือตึกที่เป็นโรงหนังโอเดียน
สมัยเด็กนั้นผมก็มาเล่นมานั่งเล่นวิ่งเล่นอยู่บริเวณนี้อยู่เป็นประจำ
ปัจจุบันได้มีการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพบ้านเมือง
เดี๋ยวผมจะพาไป ดูซิว่าเยาวราช หรือไชน่าทาวน์ของเมืองไทยนั้น

ตอนนี้ผมอยู่หน้ามูลนิธิเทียนฟ้า เป็นมูลนิธิเก่านะครับ
ของในบริเวณ หัวถนนเยาวราช
ข้างในนี้มีเจ้าแม่กวนอิ่ม
คือคนจีนก็นับถือเจ้าพ่อกวนอูเจ้าแม่กวนอิม
คนจีนที่มีเชื้อสายจีนแล้วก็เข้ามาอยู่ในประเทศไทยนั้น
ล้วนนับถือเจ้าแม่กวนอิ่ม

ในปัจจุบันนั้นคนไทยก็นับถือเจ้าแม่กวนอิม
ผมจะแนะนำให้รู้จักเทพเจ้า
คนจีนจะไหว้เทพเจ้านะครับ
เทพเจ้าก็มีหลายองค์แล้วครับ
แต่เทพเจ้าสำคัญในช่วงตู่จีนนี่คือ
ชัย สิงเอีย ชัยสิงเอียคือเทพเจ้าแห่งโชคลาภครับ
ตอนตู่จีนนี้จะต้องการอะไรล่ะครับ
ว่าต้องการโชคลาภต้องการอังเปล่าใบใหญ่นะ

นี่คือเทพเจ้าแห่งโชคลาภ

ชัยสิงเอี๊ยะนั้นเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่ง
ซึ่งคนจีนนิยมกราบไหว้ในช่วงตู่จีนครับ
เพราะเป็นเทพเจ้าที่อำนวยโชคชะตา

เยาวราช ถิ่นเก่าของผมครับ
ว่าเยาวราชปัจจุบันนี้หน้าตาเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ อาหารการกิน
เขาบอกว่ามาเยาวราชนี่ไม่มีของถูกแล้ว

เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีอะไรขายกันที่ตลาดนี้
นี่
สวัสดีครับนี่ดูสิ
กระเพาะปลาอันนี้ไม่ใช่ถูกนะครับ
กระเพาะปลาดีร้านนี้เขาก็ขายมานมนาน
สวัสดีครับอันนี้อะไรกุ้งแห้งปลาหมึก
เออปลาหมึกก็ไม่ขาดไม่ได้นะของไหว้ใช่ไหม ถูกต้อง
เออปลาหมึกอะ ต้องมีอะไร

กานาชายคือเขากินกับข้าวต้มนะ

คนที่จะกินเจกินอะไรที่กินผักกินอะไรไม่กินเมื่อเนื้อสัตว์ของต่างๆเหล่านี้เนี่ย ก็คนก็มาช้อปปิ้งมาซื้อของในบริเวณตลาด ตลาดนี้ไม่เหมือนที่อื่นนะครับอาหารทั้งหลายที่อยู่ในนี้เนี่ยไปหาที่ตลาดทั่วไปไม่ได้นะครับก็เพราะเฉพาะตลาดที่นี่แหละครับ ตรงนี้สี่ร้อยห้าสิบนะ อันนี้ก็ไม่ใช่ถูกนะ ของดีครับ
เอ๊ะคุยอ่าคุยแม่ค้าหน่อยขายดีไหมตรุษจีนเนี้ย ขายดีมาก
ขายดีมากซิงลี่ห่อ นี่ตัวถังเฮ
ตัวทางนี่ครับก็เป็นแม่ค้านะครับ

ดูแล้วไม่ถึงเลยเนี่ยยังสาวอยู่เลยเนี่ย

ขอบคุณนะคะเฮงๆปลอดภัยนะคะ
อันนี้ตัวถังก็กำไรเยอะนะ
นี่เขาตัวทางผมไม่ได้ตัวทางแล้วเนี่ย

ไม่ว่าเทศกาลอะไรเป็ดไก่ฮะ

ที่เขาบอกว่าเทศกาลตู่จีนนี่
เป็ดไก่แล้วก็หมูสามชั้น

ตัวเท่าไหร่ครับอันนี้ตัวเท่าไหร่

ตัวห้าร้อยห้าสิบนะฮะ อ่า

ทำไมต้องไหว้เป็ดทำไมต้องไหว้
หมูสามชั้นก็เทพเจ้า

ชัยสิงเอี๊ยะเทพเจ้าแห่งโชคลาภ
ก็ต้องมีของที่อุดมสมบูรณ์หน่อย
แสดงถึงความมั่งมีสีสุขนะครับ

ที่เขาเรียกว่าตัวไก๊นี่แหละครับ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

หนึ่งในเยาวราชที่
คนนิยมกันมาก็เพราะร้านทองนี่แหละครับ

ในบริเวณเยาวราช
มีชื่อเสียงโด่งดังมานาน

เวลากว่า ห้าสิบ ปีก่อนเช่นกันครับ
ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่นั้นคือมีโรงหนังเฉลิมบุรีเก่า
เมื่อกี้มีโรงหนังโอเดียนนี่โรงหนังเฉลิมบุรี
อยู่นี่ครับ ส่วนในมือผมนั้น
ป้ายที่ข้างหน้าว่าติดต่อโฆษณา
ผมเติบโตแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่เยาวราชจนถึงวัยรุ่น
นะ ดังนั้น ในเยาวราชนี้ปัจจุบันนี้ก็จะมีแบบนักท่องเที่ยว

หรือวิถีชีวิตของคนเยาวราช
ในปัจจุบันก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไป
การไหว้เจ้าซึ่งในปัจจุบันนั้นก็อาจจะลดน้อยลง
เพราะว่าคนรุ่นใหม่นั้นก็อาจจะไม่ได้นิยม
หรือว่าถือโอกาสไปไหว้ที่บ้านพ่อบ้านแม่
ของที่ ซื้อที่ขายในเกี่ยวกับเรื่องการไหว้เจ้า

อันนี้ป้ายรถเมย์ผมลงประจำป้ายนี้

เนี่ยผมต้องลงตรงนี้อะดี
เยาวราชยังเป็นศูนย์กลางธุรกิจ

ในอดีตจนถึงปัจจุบัน

ตรงข้ามไปนั้นเป็นสีทองนะครับ
คือในสมัยก่อนเยาวราชในแถบนี้ต้องมีนาฬิกานะ
กับร้านทองสองอย่างนี้ของคู่กัน
จนกระทั่งปัจจุบันมีกิจการออกลูกหลานขยาย
กิจการไปต่างมากมาย

ขายอาหารสัตว์ ขายพืชผลเกษตรกรรม
อยู่บริเวณทรงวาดซึ่งอยู่ด้านหลังเยาวราชนี่เอง
และยังไม่กล่าวถึงคนร่ำคนรวย
พ่อค้าวานิชใหญ่ที่เติบโตจากเยาวราช

ก็คือบ้านที่ผมอาศัย และเกิด มาตั้งแต่เด็ก
ในปัจจุบันนี้ได้ลื้อถอนไปแล้ว

เพราะว่าบ้านเกิดนั้นก็คือจิตวิญญาณ
ตรงนี้ที่เขาขายนั่นก็คือซองแดง
นะฮะหรือเรียกว่าอั่งเปา
อังแปลว่าแดงนะครับ
คนจีนเขานิยมอะไรที่มันแดง
เบา ก็คือสิ่งที่ออกไปได้
นี่แหละครับ ก็โอห่อ สีแดงไป ก็คือซองแดง
ซึ่งตามธรรมเนียมนั้นเขาจะให้กับ บุตรหลาน
ที่ยังไม่ทำงานนะฮะ ถ้าทำงานแล้วนี่ก็ถือว่าไม่ได้
และก็ให้กับบรรดาผู้น้อยหรือไม่ว่าเป็นพนักงานลูกจ้างในบริษัท
อังเปล่าหรือตามธรรมเนียมจีนนั้น
นอกจากนี้แล้วก็ยังมีเรื่องของการวันตู่จีน
ก็ไม่ให้พูดไม่ให้ทะเลาะกันไม่ให้ร้องไห้
หรือแม้กระทั่งไม่ให้ไปนอนห้องนอนคนอื่นไม่ให้ตัดผม
ลักษณะ สิ่งต่างๆเป็นความเชื่อของคนจีนในสมัยโบราณ
ในปัจจุบันนั้นก็คงจะลดน้อยถอยลงไปแล้วครับ
เขากำลังจะสร้างอะไรก็ไม่รู้นี่แหละครับบ้านเก่าผม
นะ เดี๋ยวลองไปดูอีกที่หนึ่งครับ
จะได้เห็นเยาวราชในอีกมุมหนึ่งครับเมื่อสมัยห้าสิบปีหกสิบปีก่อน
ตรงนี้เองครับตามผมไปสิครับ
ด้านหลังผมเนี่ยนะเห็นเป็นร้านทองชื่อร้านทองโต๊ะกลางเยาวราช

ว่าสมัยก่อนเป็นอะไร เป็นโรงจำบะครับ
โรงจำมะเนี่ยเด็กสมัยนี้ก็คงไม่รู้จัก

อันนี้เป็นโรงจำบะชื่อโรงจำบะหัวลักษณ์
โรงจำบะนั้นก็จะเป็นลักษณะของผู้หญิง
ที่จะมาแสดงความลื่นลมบันเทิงให้กับคนที่มานั่งดูนะฮะ
เก้าอี้ก็ยาวเสียตังค์สิบยี่สิบบาทก็นั่งดูได้
เยาวราชยังเป็นแหล่งรวมอาหารอร่อย

ในเวลานี้เขาก็เริ่มมาตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้กันแล้ว
ดึกนั้นตอนนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวของกรุงเทพไปแล้วครับ
เห็นมีนักท่องเที่ยวมาจำนวนมากนะครับเดี๋ยวลองไปดูจุดอีกจุดหนึ่งครับ

นี่รูปนี้ ชูวิทย์
ภาพนี้ก็คงมีอายุไม่ต่ำกว่าร้อยปีครับ
ในบริเวณนี้ก็คือ เห็นร้านทองนี้ไหมครับ
ยังอยู่ครับชื่อร้านทองเซ่งเฮงหลี
ส่วนบริเวณนี้เดิมเป็นโรงหนังเก่านะฮะชื่อโรงหนังเทียนกัวเทียน
ปัจจุบันก็เป็นร้านทองแล้วครับ รอบตัวผมนี่ก็จะมีร้านทองอยู่ จำนวนมาก
ภาพนี้แสดงถึงความเจริญในอดีตกว่าร้อยปีของเยาวราชนะ
จะเห็นได้ว่าในภาพนี้ ผมเอามาแสดงให้เห็นถึงปัจจุบันในของจริง
ทุกตอกซอกซอยของเยาวราช มี ประวัติมีเกร็ด

มากตอนซื้อตอนตก แล้วก็ขายตอนขึ้น

หนึ่งเก้าแปดสาม
ผมจะบอกให้ร้านทองหัวเซ่งเฮงเนี่ยเขามีสาขาเยอะที่สุด
และทองเขาเนี่ยมีสัญลักษณ์ ไปขายที่ไหนก็ราคาดีกว่า
เพราะฉะนั้นร้านทองหัวเส้งเฮงนี่ก็เหมือนกับ ส่วนหนึ่งของเยาวราช
ถ้าตรงกลางมีสาขาเดียวครับ

แน่นอนล่ะครับ มาเยาวราชแหล่งคนจีนก็ต้องมีโรงงิ้ว
ในมือผมนี่เป็นภาพโรงงิ้ว ในอดีต ซึ่งปัจจุบัน ก็คือตึกนี้แหละครับ
แปรสภาพมาเป็นโรงหนัง แล้วเราก็มีความทรุดโทรมไปตามกาลเวลา
โรงงิ้วในอดีตก็คงไม่เหลือหล่อแล้วสำหรับเยาวราช
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ดูสิครับ
ความมีน้ำใจของคนเยาวราชเนี่ยยังมีอยู่นะเนี่ย แล้วก็ให้ผมเลยนะครับ
โอเค นะนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีของต่าง
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์นะฮะของจีนนะฮะ

ขุมทองมาให้ รวยรวยเลยเนี่ย อ่านี่

ดูเลย เออ เอออะดูหน่อย กินไม่หมด เหลือกินเหลือใช้

โอ้สองวันถ่ายกับผู้ว่ามาแล้วนะ อ่านะฮะ

ก็คือเทพเจ้าแห่งความโชคลาภฮะ
ซึ่งคนจีนนับถือ

แล้วจะได้เงินได้ทองมากมาย

ก็สมปรารถนาแล้วก็มีเงินทองแล้วครับ

อะไรที่มันจะดีกว่าโชคลาภครับ
ตรงนี้คือศาลเจ้าเหล่งบวยเอียเป็นศาลเจ้าของชาวแต้จิ๋ว
ซึ่งตั้งเก่าแก่ตามประวัตินี่เขียนเป็นภาษาจีนตั้งแต่ สองพัน
หรือสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลางเป็นที่นับถือของชาวจีน
ตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณจนมาปัจจุบัน
ท่านผู้ชมครับสารเจ้านั้นก็คือสิ่งที่เป็นตัวแทนความระลึกถึงของคนจีนที่เข้ามา
พึ่งพระบรมโพธิสมภารในประเทศไทย
เฉพาะในช่วงตู่จีนเนี่ยก็ต้องไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภ
การไหว้นะฮะต้องไหว้ทั้งอะไรผลไม้ เป็ดไก่หมูสามชั้นปลาหมึกปลา
ซึ่งสะท้อนถึงความมั่ง
ความอุดมสมบูรณ์ต่างๆ ก็หวังว่าตรุษจีนนี้
ท่านผู้ชมทุกคนก็คงจะได้รับ อั่งเปาหรือว่าซองแดง
ซองแดงนะครับไม่ใช่ซองขาวเพราะว่าคนคนไทยก็นิยมซองอะคนจีนก็นิยมซองแดงนะ
แดงก็คืออังเปาก็คือห่อ อังเปาก็คือห่อที่เป็นเงินซึ่งให้กันนะครับในช่วงตรุษจีนนี้

ก็ต้องขอลาก่อนนะหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนคงจะได้อั่งเปาเยอะๆนะครับ